เดี๋ยวจะพาไปพิศนุโลกบ้านผม
เขาบอกว่าที่นั่นชาวบ้านเขาทำเส้นบะหมี่ขาย
แต่เส้นบะหมี่ของเขาไม่ได้ทำจากสิ่งที่คุณคิดนะ
ทำจากสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงว่าจะทำได้
เขาทำจากอะไรไปติดตามเลยในช่วงซุปเปอร์ชุมชน
กระจองงงกระจองงงเจ้าค่ะเอ้ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้

ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้
ดิฉันดาวขมิน

ดาวสุภาษราคนสวยนี่แหละค่ะ

สุขภาพที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เอ็นดูฟูไทม์
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
จะพาไปส่องวิธีการผลิตบะหมี่ผักปลัง
ว่าแต่มันเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย

คุณอุศนีกรประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้
มันเป็นผักพื้นถิ่นที่อยู่คู่กับหมู่บ้าน

แต่ไม่มีใครเห็นคุณค่า

เชียงคนแล้วทำเป็นบะหมี่ผัก โดยทางชุมชนไม่ได้ขายเป็นเส้น
สดนะเขาขายเป็นแบบผ่อนเฮ้ยคนละสดกัน เขาขายแบบอบ

เป็นการถนอมอาหารสามารถเก็บรักษาได้นาน
ปราศจากวัตถุกันเสียไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีไม่ใส่ไข่
แต่ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะเขาพิถีพิถันตั้งแต่การคัดใบผักปลังที่ปลูกเอาไว้
เลือกใบที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป
นำมาปั่นละเอียดผสมกับแป้งบะหมี่
เสร็จแล้วก็นวดนวดนวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นนำไปเข้าเครื่องนวดให้เป็นแผ่น

นำไปต้มให้สุกและพักให้เย็น
แล้วค่อยนำไปอบแห้งไล่ความชื้น
จนกลายเป็นเส้นบะหมี่ผักปลังอบแห้ง
บรรจุใส่แพ็คอย่างสวยงาม
ว่าแต่ใส่ใจในการผลิตแบบนี้
ราคากี่บาทคะคุณอุศนีกร
ราคาที่เราจำหน่ายก็อยู่ที่แพ็คละเจ็ดสิบบาท
ละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท ว้าว

ราคาจับต้องได้นะคุณผู้ชม
แพ็คจะมีทั้งหมดสี่ซอง
ซื้อไปแล้วต้มในน้ำเดือดประมาณ ห้าถึงแปด นาที
จะได้เส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มไม่เหม็นเขียว
ดาวตีลังกาเฮ้ยการันตีความอร่อย
ด้วยยอดการผลิต ห้าร้อย ชิ้นต่อ

และในเมื่อวิสาหกิจชุมชนเกษตร
อินซีเอ็นดูฟูไทม์เขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า